คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่สี่สิบยังแจ๋วกันบ้างดีกว่านะคะ
ตัวจริงเสียงจริงพี่อ้นสารวุฒิค่ะ
อันนี้ไม่ได้โม้นะหลายคนคงเห็นตามสื่อแล้ว
ยังแน่นยังฟิตยังปังเหมือนเดิมเลย
คุณผู้ชมไปดูกันนิดนึงกันละกันนะคะ
คือพี่แจ๊กกะรีนเนี่ยเขาก็ไปเจอมาแล้วก็มาอัปเดตกันนิดนึงอะเนาะ
คือไม่รู้เป็นไรเวลาเจอดาราชายชอบอวดกล้ามโชว์

จริงแล้วพี่โอ้นี่คือแบบตัวเขาแข็งมากเลย
ก็เนี่ยแหละก็เจอกันตามงานเนี่ยคุณผู้ชม
เออกันที่งานบวงสวงนี่แหละ
คุณผู้ชมค่ะเนี่ยตั้งแต่อยู่ในวงการมาพี่อ้นเนี่ยเขาบอกเลยนะว่า
พี่เนี่ยยังไม่เคยอ้วนฉุตัวกลมเลย
อันนี้เราก็ยืนยันได้
เป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าอะไรออกกำลังกายทุกวันเลย
โดยตอนนี้ค่ะที่เห็นตัวลีนเนี่ยเพราะว่าพี่อ้นเนี่ยตั้งใจจะลดไซส์ให้มันเล็กลงกว่าเดิมค่ะ
เพื่อบทบาทการแสดงคาแรคเตอร์หนุ่มคนเมืองให้มันลีนนิดนึง
ส่วนเรื่องที่พี่อ้นนั้นพับโครงการเป็นผู้จัดซีรีส์วายค่ะ
เพราะว่าตอนนี้กลับมาถ่ายละครนะมันแน่นคิวแน่นจริงนะคะ
อีกอย่างค่ะทางกองเนี่ยไม่มีความแน่นอนนะคะ
เลยต้องขอร้องเพลงของน้องมิลลิว่าพักก่อนแม่บอกให้เธอพักก่อน

ช่วงงานช่วงหลังเนี่ย คาแรคเตอร์ของตัวละครจะค่อนข้างที่จะ อยู่ในเมือง
ซิตี้หน่อยจะไม่ได้เป็นแอคชั่นมากจะไม่ได้บู๊มากเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องหนามากครับผม
ไม่ต้องหนามากก็ยังหนาอยู่นะคะตอนนี้
เอาคมพอแล้วเอาแค่แบบใส่เสื้อผ้าแล้วสวย

ยังยังไม่ได้ถ่ายเลยในส่วนผม แล้วก็ไม่รู้ว่าโครงการจะเป็นยังไงด้วย
แล้วก็ผมก็งานแน่นตอนนี้มันหลายช่องมากผมก็ยังไม่รู้อนาคตเหมือนกันกับเรื่องนั้นครับผม

แล้วก็เห็นเชอรี่บอกเจอตำงานเป็นสุภาพบุรุษมากเลย
ภาพบุรุษเจอตามงานแบบโอ้โหทักทายนะ

ก น่ารักทีเดียว แต่ลืม

อย่าพูดไปเดี๋ยวแม่ตกใจอีก